แต่ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่รู้คุณผู้ชมเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะคะ
เรื่องของการสวมเสื้อเรื่องของการแต่งกาย
ก็ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้มีหลายคนเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ

เขาไปเที่ยวสยามแล้วก็สวมเสื้อตัวนี้ค่ะ

เขาก็สวมเสื้อตัวนี้แล้วก็กำลังจะไปต่อรถไปเยาวราช
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาถามเขานะคะ
แล้วก็บอกเขาบอกว่าเสื้อลายสก๊อตเนี่ยทีหลังอย่าใส่มาอีกนะ

ทุกคนที่โดนถามเนี่ยก็เจอคำถามแบบนี้ค่ะว่า
เอ๊ะผิดตรงไหน ทำไมถึงใส่ไม่ได้ อ่า

เมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งของเมื่อวันที่สิบมกราคมเขากับแฟนไปเดินเล่นที่สยามแล้วกำลังจะไปเยาวราชก็เลยเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งจะขึ้นรถเมล์ไป

ปรากฏว่าจังหวะนั้นน่ะมีวัยรุ่นมามาถามเขาจะไปไหนเขาก็ตอบว่าจะไปเยาวราช อีกคนนึงก็ถามอีกว่ามาจากไหนคุณคิงก็บอกว่ามาจากสยาม จากนั้นวัยรุ่นก็เดินเข้ามาใกล้กว่าเดิมในมือเนี่ยคุณคิงบอกมีอะไรก็ไม่รู้แล้ว ก็พูดประโยคนี้ค่ะ เสื้อลายสก๊อตทีหลังไม่ต้องใส่มานะจอุ๊ย ฮะ ริงๆ มีมีมึงมีกูด้วย เฮ้ย
นะคะเสื้อลายสก๊อตที่หลังไม่ต้องใส่มานะพอจบประโยคนี้ปุ๊บผู้ชายคนนี้ก็เดินกลับไปหาเพื่อนที่ยืนรออยู่สองสามคนคุณคิงก็ไม่ไปแล้วค่ะยาวราชกลับบ้านดีกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมใส่เสื้อแบบนี้ผิดระเบียบตรงไหนคุณผู้ชมรู้ไหมผิดตรงไหนถ้ารู้ส่งข้อความมาบอกในไลฟ์หน่อยหรือมีใครเคยเจอแบบนี้
ชุดถามในโลกออนไลน์ด้วยว่าช่วยให้คะแนนการแต่งกายให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ไปฟังเสียงคุณคิงกับเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยค่ะ
แบบเป็นแบบเป็นตุ๊ก ๆ อะครับ แล้วเขาก็เดิน เดินมาหาผม เขาก็ถามผมว่า "จะไปไหน?" ผมก็เลยบอกเขาว่า ผมจะไปหัวลำโพงครับ จะไปเยาว
ติ แล้วก็ถามผมว่ามาจากไหน ผมก็เลยบอกบอกเขาว่าผมมามาจาก สยามครับ
เงียบไปพักหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็มองผมอยู่อะครับว่า
แล้วเขาก็บอกว่า ทีหลังอย่าใส่มาอีกนะ
มีใครเจออีกบ้างนะคะเพราะว่าพอคลิปนี้พอลงไป
ก็มีหลายคนเข้ามาบอกว่าเขาก็เจอเหมือนกันนะ เออ
แต่เบิร์ตรอดแล้วล่ะเพราะเบิร์ตไม่มีเสื้อลายสก๊อต
แต่คุณผู้ชมบอกมาว่าหน้าตาพี่เขากับการแต่งกายคล้ายเด็กช่าง